ก่อนจะออกจากบ้านและก่อนจะแปลงฟันคุณผู้ชมดูดีว่ายาสีฟันที่คุณใช้ยี่ห้ออะไร
เพราะออยเขาออกมาเตือนนะมียาสีฟันสามยี่ห้อที่โฆษณาเกินจริง
และอาจจะมีผลกับช่องปากด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้
ใครต้องใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เขาจะเปิดให้จอดฟรี ห้า วันเลย ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมกระทบต่อคนใช้ก๊าซหุงต้มในครัวเรือนแน่นอน
เพราะว่าวันนี้ครับที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน
หรือกบงจะพิจารณาทบทวนกำหนดค่าก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือน
ครับ คือเดิมทีเนี่ยกบงมีมติให้ตรึงราคาไว้ที่ สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ก็จะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง มาจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ส่วนแนวทางที่กบงเขาจะพิจารณาคือมีสองทางเลือกนะ
หนึ่งเลยคือคงราคาเดิมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน
แล้วรอดูทิศทางราคาตลาดโลก
ส่วนแนวทางที่สองคือให้ปรับขึ้น หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม
ก็จะเป็นถังละ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท นาน สาม เดือน
ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนปีนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
เป็นการลดภาระการอุดหนุนจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับ
ปัจจุบันเนี่ยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคุณผู้ชมตอนนี้ติดลบไปถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทแล้วนะครับ
ส่วนหยุดยาวนี้ใครไปเที่ยวแล้วต้องใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิจอดรถฟรีได้ห้าวันเลย
โดยผู้ใช้บริการไปจอดรถได้ที่ลานจอดระยะยาวโซน สี่
ย้ำนะคุณผู้ชมเป็นลานจอดระยะยาวโซนสี่
ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ยาวไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
รองรับรถได้ถึงเจ็ดร้อยสิบแปดคันครับ
วิ่งให้บริการรับส่งระหว่างลานจอดรถระยะยาวโซน สี่
และอาคารผู้โดยสารทุก สิบห้า นาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ย้ำว่าจอดฟรีเฉพาะโซนระยะยาวโซนซีน
ถ้าโซนอื่นยังเสียค่าบริการตามเดิมนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากของพวกเราทุกคนครับ
อย. เนี่ยสรุปผลการตรวจสอบยาสีฟันสามยี่ห้อ
แล้วพบว่ามีการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
ก็เลยเตือนผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อเลย
เพราะเสี่ยงจะอันตรายกับช่องปากของท่าน
ที่อวดอ้างจัดการหินปูนฟันเหลืองกลิ่นปากร้อนใน

ที่อวดอ้างรักษาฟันผุฟันโยกฟันคลอนเห็นผลในสองนาที
แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งคือยี่ห้อฟันทนครับที่อวดอ้างรักษาเหงือกอักเสบ

ทั้งหมดนี้ออยบอกว่าโฆษณาเกินจริง
เตือนเลยผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อ

จะเสียโอกาสรักษาอย่างถูกต้องด้วย
หากมีอาการเกี่ยวกับฟันให้พบทันตแพทย์ดีกว่าครับ